ไหนก็มาสายลูกทุ่งแล้วอัปเดตข่าวลูกทุ่งกันหน่อยดีกว่านะคะ
แบบรวบตึงแต่ก็ไม่ถึงกันแน่

เริ่มกันที่นักร้องลูกทุ่งเจ้าของแชมป์ยูทูปเมืองไทยอย่างพี่มนต์แคนแก่นคูณนะคะ
มีผลงานเพลงดังเนี่ยสิบเอ็ดเพลงค่ะ
ยอดวิวแต่ละเพลงเนี่ยหลักร้อยล้านวิวแบบเกินทั้งนั้นเลย
มนแคนนี่นะคะขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงที่ชื่นชอบค่ะ
เนื้อหาแต่ละเพลงเขาก็โดนใจคนคิดถึงบ้านไงคุณ
พร้อมกันนั้นค่ะพี่มนต์แคนก็แจ้งข่าวให้ทุกคนได้รับทราบกันด้วยว่า
เกษียณจากงานราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
หลังจากเป็นทหารรับใช้ชาติมากกว่า ยี่สิบแปด ปีเขามียศนะ
ยศสุดท้ายยศล่าสุดคุณพี่เขาคือสิบเอก
อยู่กองกำลังมั่นคงภายในรอยเอสจ้า
สาเหตุที่ว่าอยากออกมาสร้างความสุขให้เสียงเพลงกับแฟนนะคะ
ก็เลยขอลาออกดีกว่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่มนต์แคนกันหน่อยดีกว่าค่ะ อันนี้ขอบคุณนะครับต้องโยน ยกความดีความชอบให้แฟนเพลงที่ติดตามในผลงานของเรานะครับแล้วก็ทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยนะครับพี่น้องชาวไทยเรามีความผูกพันกับเพลงลูกทุ่งนะครับแล้วก็เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเป็นเพลงที่ขับกล่อม ผ่อนคลายเวลาคิดเครียดผม ขอเกษียณตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้ว นะครับลาออกแล้ว
ด้วยเหตุผลที่เราไม่สามารถที่จะเจียดเวลาให้พอทั้งสองทาง
ด้วยอาชีพหลักเราก็ทำสวนทำไร่ทำนานะครับ

เราเรียกฝันจาก ที่เราตกใจหายไปจากโควิดที่ทำให้เราตกใจนะครับ
ไม่ใช่ว่าวางไมค์ไกลแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคุณผู้ชมอย่างที่พี่
มนแคนบอกว่าเสียงเบาเพราะว่าเจ็บคอช่วงนี้งานเยอะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะพี่ตายอรไทยมาด้วยเหมือนกัน
มาในลุคสวยสดใสชุดสีแดงเพลิงมาเลยค่ะนาน
ทีเห็นคุณตายอรไทยแต่งตัวสวยอลังการแบบนี้
อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยที่จังหวัดอุบล
โดนหนักเหมือนกันน้ำท่วมตอนนี้คุณผู้ชม
ก็ให้ญาติพี่น้องเก็บข้าวของขึ้นที่สูงกันแทบจะไม่ทันนะคุณผู้ชมนะ
ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล
ชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ
ที่โดนพายุฝนตอนนี้น้ำมันมีหลายอยู่แล้ว
พอพายุมามันมาเติม มันก็เลยบ้านผู้ใดที่อยู่
ใกล้ลำมูลลำชีลำห่วยหนองคล้องบึงต่างน้ำมันเยอะอยู่แล้ว
พอฝนพายุมามันก็กลายเป็นน้ำท่วมแทบจะทุกพื้นที่ใต้เฮงกา
ขอส่งกำลังใจนะคะถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่าน
ระมัดระวังดูแลรักษาชีวิตตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ
เป็นกำลังใจกับทุกคนด้วยนะคะ
คู่จิ้นคู่เฟื่อนคำนี้คุ้นกันอยู่ไหมเขาประกาศลดความสัมพันธ์กันแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามคู่นี้นะคะ

เฟิร์มด้วยการยกค่ายบ้านสิงเข้ามาเดินพรมแดงกันเลย
แล้วก็นุ๊กปายให้สัมภาษณ์ว่าพวกผมเนี่ยนะรักกันดีเหมือนเดิม
ส่วนปายเองก็เป็นกำลังใจให้นุ๊กเสมอค่ะ
หลังจากออกมาบอกว่าเป็นโสดเลิกกันแล้วกับน้องอาย
ส่วนนุ๊กเองก็ดีใจที่ปลายเนี่ยเพิ่งเรียนจบคว้าปริญญาตรีมาครองจนสำเร็จค่ะ

การที่พวกเราลดสถานะจิ้นหนึ่งเลยคือเพราะเรื่องงาน
เป็นเรื่องงานเราอยู่ด้วยกันทุกวันนะเนาะ ความ ใช่
ความที่เราเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นบัดดี้คือเราเป็นทุกอย่างด้วยกันอยู่แล้ว
ถามว่าคิดถึงกันไหมคือเราทั้งสองคนมันสนิทกันมากนะไป
มันเป็นความเคยชินที่มีกันอยู่บนเวทีเสมอเลย
ภูมิใจกับปายก็คืออย่างอย่างนุ๊กเนอะ
อย่างนุ๊กก็คือตอนตอนนี้ก็ ตอนนั้นก็ได้ดรอปเรียนไว้แล้วก็ได้มาทำงาน
คือนุ๊กรู้เพราะว่านุ๊กเคยนุ๊กเคยไปเรียนมหาลัยคือมันยากมาก
วันนี้ก็ได้มาเรียนจบด้วยก็สำเร็จ

หลายอย่างก็ดีใจด้วยครับดีใจกับปายมาก
แล้วแต่สุดท้ายเขาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

เรื่องดราม่าก็จบไปได้แล้วนะคะ